พอดื่มนมเสร็จแล้วมากันที่จังหวัดสระบุรี

คือหลายคนชอบคิดว่าคำว่าสว่างนี่เป็นคำไม่สุภาพหรือเปล่า

มีความหมายก็คือสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์

มีแอบมีประโยชน์อยู่นิดนึงนะคะ
มีหลายเมนูเลยนะคะพาไป ชิมกันค่ะ อา
ภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการ
หมู่บ้านที่บ้านหนองมนอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
เรียบร้อยชาวบ้านรับประทานอาหารกัน
ซึ่งในโต๊ะรับประทานอาหารนี้
มีเมนูเด็ดทำจากผักตบชาวา
ที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองของหมู่บ้านนั่นแหละ

แกงคั่วส้มผักตบชวา

และผัดกะทิผักตบชาวาจิ้มน้ำพริก

แม่ครัวบอกว่าผักตบชาวาเป็นผักที่ทาน
ได้มาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าแล้วนะ

นำไปทำอาหารต่างรสชาติอร่อย

ตอนแรกก็ว่าจะถามอยู่ว่ามันไม่เหนียวเหรอ
เพราะว่าที่เราเห็นก็คือจะเป็นต้นใหญ่บางต้นสูงมาก
แล้วใบเขาก็จะดูแบบแล้วมันหนาค่ะ ลุงรังเอางี้ดีกว่า
สรุปแล้วดึงออกข้างในเป็นลำต้นอ่อน
เป็นเขาเรียกว่าไหลนะคะนำไปทำอาหารได้หลายชนิด
แล้วก็เครื่องจักษานได้ด้วย

แต่ขึ้นบกมานี่เป็นอาหารเลยนะ
คือปล่อยให้เขาต้นโตแล้ว

หรือว่าอยู่ในช่วงที่เอาไปทำประโยชน์ประโยชน์ได้
เขาไม่เป็นสวะแล้วนะ เอาจริง ๆ เห็นเมื่อกี้แล้ว อยากลองชิม เลยอะน่าดูน่าทานมากแต่ละ เมนูเดี๋ยว ไปหาแถวคลองบ้านถ้ามีเอา อ๋อ อยากลองชิมเหมือนกัน ค่ะ
ทำไม่เป็น ทำผิดทำถูก แต่ทำผิดทำถูก ไปกินที่นี่ดีกว่าสระบุรี